นาฬิกาสี่สิบสามนาทีได้เวลาในการตรวจสอบสภาพอากาศ
กับรู้ก่อนร้อนหนาวกับผมสิบสกุลพันธ์ดีแทนคุณคุปตนันนะครับ
ใครที่เป็นแฟนคลับคุณคุปตนันมาเจอเขาได้ในช่วงเที่ยงวันนี้
เขาจะกลับมารายงานสภาพอากาศให้คุณผู้ชมทราบกันต่อเนื่องนะครับ
หลายท่านที่เผชิญกับเรื่องของสภาพอากาศในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมา
ภาคเหนืออีสานกลางตะวันออกอาจจะรู้สึกสัมผัสได้
ถึงอากาศที่เย็นเพิ่มมากขึ้นนะครับ
เพราะว่าบริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นจากประเทศจีน
แผลลงมาปกคลุมและเท่าที่มีกำลังแรงด้วยนะครับ
ดังนั้นจึงทำให้ทั้งเหนืออีสานกลางตะวันออก
อุณหภูมิลดลงไป สามถึงห้า องศาเซลเซียสในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับ
แต่ว่าในช่วงกลางสัปดาห์สำหรับสัปดาห์นี้เองนะครับ

เพราะว่าบริเวณความกดอากาศสูงที่แผ่ลงมาปกคลุมนั้นมีกำลังที่อ่อนลง
แต่ว่ากลางสัปดาห์ต่อไปนะครับก็จะมีบริเวณความกดอากาศสูง
แผ่กลับลงมาอีกครั้งและมีกำลังค่อนข้างปานกลางนะครับ
ดังนั้นสัปดาห์นี้จึงมีสภาพอากาศเป็นแบบนี้ครับ
ต้นสัปดาห์อากาศนั้นอุ่นขึ้นแต่กลางสัปดาห์อากาศจะเย็นขึ้นอีกนะครับ
และก็ปลายสัปดาห์อากาศก็อาจจะอุ่นขึ้นอีก
ดังนั้นสัปดาห์นี้มีอากาศที่เปลี่ยนแปลงต้องดูแลสุขภาพด้วย

แต่ว่าถ้ามองไปถึงภาคใต้นะครับมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมภาคใต้
ทั้งฝั่งอ่าวไทยและฝั่งทะเลอันดามันโดยเฉพาะภาคใต้ตอนล่าง
กคลุมมาตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วและมีกำลังค่อนข้างแรง
ตอนนี้มีกำลังที่อ่อนลงแล้วทางนั้นจะทำให้มีฝนตกน้อยลงนะครับ
แต่ว่ากลางสัปดาห์ก็จะมีกำลังปานกลางก็จะทำให้มีฝนตกเพิ่มมากขึ้นอีกนะครับ
ดังนั้นเรื่องของสภาพอากาศในสัปดาห์นี้แปรปรวนครับ
ต้องดูแลทั้งสุขภาพแล้วก็ตรวจสอบสภาพอากาศกันอย่างต่อเนื่อง
มาตรวจสอบภาพถ่ายสดจากดาวเทียมกันเลยดีกว่านะครับ
ว่าวันนี้สภาพอากาศนั้นเป็นอย่างไรนะครับ
คุณผู้ชมดูเรื่องของเมฆเรื่องของหมอกกันบ้างนะครับ
ภาพถ่ายที่ปรากฏอยู่หน้าจอตรงนี้นะครับ
เพราะว่าเมฆหมอกที่เราเห็นส่วนใหญ่นั้นไปปกคลุมทางในส่วนของภาคใต้นะครับ
ซึ่งแน่นอนทำให้ภาคใต้นั้นยังคงมีฝนตกอยู่
แล้วก็ทางภาคเหนือและภาคอีสานท้องฟ้าค่อนข้างจะโปร่งนะครับ
มีเมฆชั้นกลางปกคลุมบางพื้นที่ไม่พบกลุ่มเมฆฝน
ภาคกลางภาคตะวันออกมีเมฆเป็นบางส่วน
ส่วนใหญ่เป็นเมฆชั้นกลางแต่ไม่พบกลุ่มเมฆฝนเช่นเดียวกัน
แล้วก็คุณผู้ชมเห็นสีฟ้าไหมฮะสีฟ้าสีน้ำเงินแบบนี้
นั่นคือที่ภาคใต้ยังคงมีเมฆมากนะครับ
ส่วนใหญ่ก็เป็นเมฆชั้นกลางและชั้นสูง
แล้วก็มีเมฆฝนฟ้าขนองกระจายเป็นแห่ง

รวมทั้งในอ่าวไทยและก็ทะเลอันดามันด้วยครับ
ส่วนการตรวจสอบลักษณะการตกกระจายตัวของกลุ่มฝน

พบว่าทางตอนบนจนถึงตอนกลางของประเทศ
วันนี้ท้องฟ้าค่อนข้างโปร่งครับ
เหนืออีสานกลางท้องฟ้าโปร่งไม่พบกลุ่มฝนนะครับ
ส่วนทางตอนล่างก็คือภาคใต้ยังคงพบกลุ่มฝนในพื้นที่
แต่ภาพรวมนั้นถือว่าน้อยกว่าในช่วงสัปดาห์ที่แล้วนะครับ
คุณผู้ชมเห็นจุดที่เป็นสีเขียวเขียวเข้มเขียวอ่อน
สีเหลืองแล้วก็สีน้ำเงินแบบนี้

ก็ยังคงมีการตกของฝนบริเวณภาคกลาง

ก็คือจังหวัดสุราธานีนครศรีธรรมราชพัทธลุงสงขรา
กะบี่ตรังและก็สตรูนในช่วงเที่ยง
กลุ่มฝนตกเพิ่มขึ้นโดยเน้นตกในฝั่งอันดามัน
ตั้งแต่บริเวณตอนบนจนถึงตอนล่างของภาค

ก็คือบริเวณตอนกลางที่จังหวัดระนองพังงาและภูเก็ต
กระบี่สุราธานีแล้วก็นครศรีธรรมราช
เหมือนที่คนกระบี่เขาไลน์มาบอกหน้าจอของเรานะครับ

แล้วก็อีกกลุ่มเน้นตกบริเวณตอนล่างของภาคที่สงขลา
แล้วก็ยาลาแล้วก็ในช่วงเย็น
กลุ่มฝนเนี่ยนะครับก็จะลดลงเหลือบริเวณตอนกลางของภาคเท่านั้นนะครับ
เดี๋ยวเราไปตรวจสอบกันต่อที่เรื่องของอุณหภูมินะครับ
บริเวณภาคเหนือแล้วก็ภาคอีสานนะครับ
ก็ยังคงมีอากาศเย็นอุณหภูมิต่ำสุดนะครับ
อยู่ที่ประมาณ สิบเจ็ด องศาเซลเซียส
แต่ว่าจะตามยอดดอยนะครับขึ้นภาคเหนือก็จะอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ แปดถึงสิบสี่ องศาเซลเซียส

ขณะที่บริเวณยอดภูในภาคอีสานั้นอุณหภูมิต่ำสุดประมาณ สิบสองถึงสิบหก องศาเซลเซียสครับ
แล้วก็ตอนกลางของประเทศยังคงมีอากาศร้อนนะฮะ
แดดแรงในช่วงบ่ายสูงสุดวันนี้ก็อยู่ที่ประมาณ สามสิบห้าถึงสามสิบหก องศาเซลเซียส
ตรวจสอบเป็นรายภาคกันนะครับว่าแต่ละภาคนี้มีสภาพอากาศเป็นอย่างไรนะครับ
เหนือช่วงต้นสัปดาห์ยังคงมีอากาศเย็นกับมีหมอกบางในตอนเช้า

แล้วก็กลางสัปดาห์ไปแล้วจะเริ่มมีฝนฟ้าขนองเกิดขึ้น

ที่มีฝนตกเกิดขึ้นเพราะว่ามวลอากาศเย็นเนี่ย
เริ่มมีกำลังแรงเข้ามาปกคลุมอีกรอบนะครับ
อุณหภูมิต่ำสุด สิบหกถึงสามสิบสอง องศาเซลเซียสในสูงสุด
บริเวณยอดดอยอุณหภูมิต่ำสุดหนาวจัดนะฮะหกองศาถึงเก้า

อีสานสัปดาห์นี้ยังคงมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้าครับ
ต้นสัปดาห์จะมีอุณหภูมิที่สูงขึ้น สองถึงสี่ องศาเซลเซียส
ส่วนช่วงปลายสัปดาห์มีโอกาสเกิดฝน
หลังจากนั้นอุณหภูมิจะลดลงมีอากาศเย็นถึงหนาว
อุณหภูมิต่ำสุดพื้นที่ราบ สิบเจ็ด องศาเซลเซียส
ยอดภูอากาศหนาวนะฮะอุณหภูมิต่ำสุด สิบสองถึงสิบหก องศาเซลเซียส
ภาคกลางครับต้นสัปดาห์มีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า
และอุณหภูมิจะสูงขึ้น หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียสในต้นสัปดาห์
แต่ว่ากลางสัปดาห์มีโอกาสเกิดฝนฟ้าขนอง

อุณหภูมิลดลงเล็กน้อยต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสอง องศาเซลเซียส
แต่ถ้ากลางวันแดดจัดก็สูงไปถึง สามสิบห้า องศาเซลเซียสครับ
ภาคตะวันออกมีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้านะครับ
อุณหภูมิสูงขึ้น หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียสเกิด
แล้วก็อาจจะมีฝนฟ้าขนองเกิดขึ้นได้ตลอดทั้งสัปดาห์นี้
อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ประมาณ ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส
แต่ถ้าดูสูงสุดนะครับอยู่ที่ประมาณ สามสิบห้า องศาเซลเซียส
ภาคใต้นั้นมีโอกาสเกิดฝนฟ้าขนองกระจายตลอดช่วงนะครับ
ประมาณร้อยละห้าสิบถึงหกสิบของพื้นที่
แล้วก็มีฝนตกหนักบางแห่ง
ส่วนมากทางตอนล่างของภาคทะเลนั้นมีคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร
ห่างฝั่งนั้นคลื่นสูงมากกว่าสองเมตรนะครับ
อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสี่ องศาเซลเซียส
และอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ สามสิบเอ็ด องศาเซลเซียสครับ

จะได้สัมผัสกับอากาศเย็นอยู่หรือเปล่า

ต้นสัปดาห์นี้อาจจะอุณหภูมิสูงขึ้น

แล้วก็กลางสัปดาห์อาจจะมีฝนตกลงได้

ก็ส่งผลถึงกรุงเทพเหมือนกันนะครับ
ที่จะทำให้มีฝนฟ้าขนองเกิดขึ้น

จากนั้นอุณหภูมิจะลดลงไป หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียสครับ
นี่คือสภาพอากาศตลอดทั้งวันนี้

หมดเวลาของรู้ก่อนร้อนหนาวแล้วนะครับ
เวลาของรู้ก่อนร้อนหนาวแล้วนะครับ
เวลาของรู้ก่อน